วันนี้ครับคุณผู้ชมจากภาพรวมเศรษฐกิจ
วิธีการจะสร้างรายได้
คุณผู้ชมครับเรามักจะคุ้นหูกับคำที่บอกว่า
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับ
ถ้าเราอยากจะมีเงินเราก็ต้องมีงาน
แต่ในยุคนี้สมัยนี้หางานจะว่าง่ายก็ง่าย
จะว่ายากก็ยากนะครับที่สำคัญคือคุณต้องมีทักษะมี skill ครับ
จะเรียนอะไรมาก็ตามแต่แต่ถ้าหากว่าไม่มีสกิล
ไม่มีทักษะการทำงานโอกาสจะได้รับงานทำก็ยาก
ดังนั้นโอกาสจะได้เงินได้รายได้ก็คงจะน้อยตามไปด้วย
วันนี้ครับเรามาเติมเต็ม ห้า ทักษะในการทำงานพร้อม ๆ กันนะครับ

ทักษะเลยในการที่จะสร้างให้เรามีคุณภาพเต็มพร้อมการทำงาน
ช่วงนี้อินกับนักศึกษา นะครับไม่ใช่เดินสาย

ไปบรรยายบรรยายเดี๋ยวเข้าใจผิด

ใช่เดี๋ยวนี้น้องๆคุยเขาเขาสงสัยไงว่า

พี่แพทย์เรียนอะไรถึงได้ทำงานแบบนี้

หรือบางคนอยากแบบคืออยากทำอะไรตามตามแบบนั้น
แต่ทุกคนไปถามว่าเรียนคณะอะไรดี

คิงจบรัฐศาสตร์การปกครองมา นี่แบบ
แต่มาทำงานด้านนี้เหมือนคนละสายเลย คนละสายเลย

แต่ก็มาเป็น อ่ามาทำการเงิน มาทำการเงิน
คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาบรรยงบรรยายได้ด้วย

คือเดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าถ้ามองใหม่เนี่ย
ใบปริญญาสำคัญเพราะเป็นบัตรผ่านประตู
เหมือนจะเข้างานคอนเสิร์ตต้องมีบัตรผ่านประตูใช่ไหม

ดังนั้นเรียนคณะอะไรมาก็ได้
แต่ขอให้มี ห้า ทักษะนี้ในยุคนี้

แต่ขอให้มี ห้า ทักษะในยุคนี้สมัยนี้
เพื่อจะการันตีได้ว่าเรามีโอกาสจะได้รับงานแล้วก็มีเงิน
เลยครับ พี่แพทนี่เป็น โอ้โหไม่ใช่

โดยเฉพาะฝึกพูดต่อคนจำนวนเยอะๆเนี่ย

เพราะคนพูดเก่งก็จะได้เปรียบได้โอกาสมากขึ้น
มากกว่าคนพูดไม่ค่อยเป็นฉะนั้นฝึกฝึกพูดเยอะ ครับ

ใช่เราเราต้องกล้าแต่ก่อนอย่างอย่างพี่เนี่ยพี่
พี่ไม่กล้าพูดหน้าห้องไง เออก็เป็นแบบขี้อายมาตั้งแต่เด็ก อืมอืม

ตอนที่เริ่มนี่แหละตอนที่เริ่มเขียนหนังสือ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยคนอยากฟังสิ่งสิ่งที่เราเขียน
อ่านก็พอไม่ได้เหรอผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากอยากฟังอยากฟังแบบบรรยาย
ไง อ่า อ๋อ ก็ต้องไปฝึก

แล้วเดี๋ยวนี้คือเราก็พูดได้ไง เลยเห็น อืมอืม
เลยเข้าใจว่าจริงแล้วทุกคนพูดได้
เพราะจากพูดไม่ได้ก็พูดได้แล้วไง ถูกไหมครับ

คล้ายๆกันเราฝึกฝนได้แล้วในวันนี้เนี่ย

คุณผู้ชมก็สามารถจะฝึกได้ว่าการพูดไม่ใช่เรื่องยาก

คนฝึกได้นะทุกคนฝึกได้ ฝึกได้ฝึกได้
นั่นคือทักษะแรกที่จำเป็นจะต้องมี

การขาย ฝึกการขาย ฝึกการขาย โอ้โหพี่แพทไม่กล้าหรอกคิงอะ
พูดได้แต่ไม่กล้าไปขายของมันฝึกได้ด้วยเหรอ?
ฝึกได้ ไม่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างสังเกตไหมมันต้องขายหมดเลยอะ อะทำยังไง อืม
เออ เอาเริ่มเนี่ยขายขายตัวเองเนี่ย

เราคือสินค้าอย่างหนึ่งเราต้องขายให้เป็น

มันเริ่มจากการที่ศึกษาในสิ่งนั้นก่อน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
คนขายเก่งคือคนรู้สินค้านั้น

เราถามอะไรลองคิงลงไปเดินตามห้างแล้วลองถามสินค้าว่า
ไม่รู้เรื่อง เรารู้มากคนขายอีก
อย่างนี้ ก็เลยขายอย่างนั้นไปตลอดอะ
แต่ถ้าอยากเป็นนักขายที่ดีก็คือต้องเข้าใจในสินค้านั้น
ใช่คืออย่างสมมุติเราเอาขายตามห้างอย่างเงี้ย
เราก็ต้องฝึกฝึกให้เราเข้าใจไม่ได้ฝึกแค่พูดนะ

ลูกค้าอยากรู้อะไรเรารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสินค้าที่เราขาย
เราต้องรู้มากกว่าลูกค้า เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้ามีอินเทอร์เน็ตถูกปะ เอา อืม
คือพูดง่ายๆอย่างอย่างแรกเราต้องรู้รู้มันต้องเกินลูกค้า นะครับมันถ อืม

ทำความเข้าใจถ้าหากว่าจะขายตัวเราเองก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวเราให้มากที่สุด

ความเข้าใจกับสินค้านั้นก่อนที่เราจะขาย

รู้จุดเด่นแล้วก็เข้าใจจะได้นำเสนอได้อย่างมั่นใจ

แล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจแล้วก็สนใจด้วย

มีคนถามพี่หมดว่าทำอาชีพอะไรแล้วรวย
พี่บอกทำอะไรก็ได้ขอให้เป็นผู้นำในอาชีพนั้นรวยหมด

เป็นหัวแถวถามว่าทำยังไงก็คือทำต่างจากคนส่วนใหญ่

สมมติพี่มาสายการเงินเนี่ยพี่พี่ไม่ได้เข้ามาเป็นในในสายเป็นในอาชีพที่เขามีอยู่ไง

พี่เข้ามาเป็นคนสอนหุ้น

พอต่างปั๊บเอ้ยโอ้โหคราวนี้เราก็กลายเป็นผู้นำได้
คือเวลาต่างเนี่ยพอพอเราแตกต่างแล้วเนี่ย
เราพยายามทำตรงนั้นให้ให้มันออกผลไง
ทำให้มันชัดเจนยืนให้มันชัด
แล้วพอคนเห็นคราวนี้โอกาสวิ่งเข้ามาหาเราแล้ว
ช่วงแรกๆมันอาจจะมองว่าโหตรงนี้มันไม่มีโอกาส
จริงๆมัน ไม่ใช่ ถ้าเราทำชัดเจนเพียงพอนะมีประโยชน์เนี่ยอืม

ในช่วงแรกเนี่ยมันก็ต้องแบบฟันฝ่าอุปสรรคพอสมควร

ว่าการเป็นผู้นำการเป็นหัวแถวโอกาสมันได้มากกว่าเสมอ

การเขียน ก็ต้องฝึกด้วย เออ

นะครับเพราะว่าเขียนเราในพูดง่ายทั้งวัน
เราก้มหน้าลงมือถือเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่คนเขียน
แชททั้งเฟซบุ๊คอะไรต่างเหล่านี้นะ

มันมันช่วยให้เราเนี่ยตกผลึกในสิ่งที่เราเรียนรู้

ก็เขียนบน เฟซบุ๊ค เขียนในบล็อกก็ได้ นะครับอาๆ
มันจะทำให้สิ่งที่เราเรียนรู้มันตกผลึก
เพราะจริงบางทีเราเรียนรู้มาเรานึกว่าเราเข้าใจ

แล้วที่ถ้ายิ่งเข้าใจง่ายนะแสดงว่าเรารู้เรื่องตรงนั้นลึกซึ้ง
คือสิ่งที่เราเรียนรู้มามาสรุปมาย่อย
แล้วก็มาเขียนว่าเราเข้าใจเรื่องนั้นยังไงบ้าง

นอกจากการพูดในช่วงแรกที่เป็นทักษะที่ หนึ่ง ใช่อ่า

การพูดการขายการนำเป็นผู้นำแล้วก็การเขียน

อันนี้สำคัญสุดเลยนะครับการแชร์
แชร์ไม่ได้ว่าเล่นแชร์ใช่ไหมตามข่าว

มันแปลว่าอะไรมันแปลว่ายุคนี้แหละ
โอกาสเนี่ยมันอยู่มันอยู่สำหรับคนที่แชร์เป็น
อ่าเพราะเครื่องมือทุกอย่างมันมันเอื้อให้เราแชร์ถูกป่ะ
แต่ใครแชร์เจ๋งที่สุดเนี่ยคนนั้นได้เวที

แชร์อย่างที่บอกเราฝึกพูดอ่านเขียนอะไรทุกทักษะให้ครบถูกไหม
พอเสร็จแล้วพอเราพอเราแชร์ให้คนอื่นเนี่ยนะครับ
ยิ่งเราแชร์ออกไปเนี่ยนอกจากตัวเราได้ประโยชน์นะ
คนอื่นก็ยังมองเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เก่งเนี่ยในเรื่องนี้ อืมอืม

สังเกตไหมว่าจริงมันไม่ต้องจบคณะอะไรก็ได้
แต่ว่าถ้าเราแชร์เรื่องพวกนี้ให้มันง่ายให้คนเข้าใจอย่างนี้
ให้ประโยชน์คนอื่นพูดง่ายๆสร้างประโยชน์ให้คนอื่นน่ะ

อันนี้เป็นความก้าวหน้าในอาชีพ

ทักษะในการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำอาชีพ
การพูดการขายการนำการเขียนและการแชร์
ถ้าหากว่าอยากจะฝึกฝนเริ่มตั้งแต่ตอนนี้
อย่ามัวแต่รอ อืม เริ่มเลย ก็ยังไม่ต้องเรียนจบก็เริ่มเลย
เริ่มได้เลย แล้วรับรองว่าพอเราเรียนจบแล้วปุ๊บ
เราจะได้มีโอกาสมีต้นทุนที่มากกว่าอีกหลายคน
หรือถ้าต้องการอยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติม
เขาก็นำมาแชร์ให้เราเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่แพทย์มาก ๆ ครับห้าทักษะ

ผมพูดได้แล้วเหลือขายเหลือเขียนเหลือแชร์
โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับผมจะไปลอง อีก สาม อย่างขอบคุณพี่แพทครับพี่แพทครับ
คุณผู้ชมครับนั่นคือสิ่งดีที่พบกันเป็นประจำนะครับ